พอเจอแล้วทำไงเขาต้องปิดโรงงานกันนะครับแต่มาดูก่อนว่าเจอแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะครับของปราจีนบุรีเขาเนี่ย ไปตรวจสอบโรงงานหลอมเหล็กสองแห่งในค่ะ
อุตสาหกรรมกบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมคือหลังจากมีการแจ้งบอกโอ้โห
โรงหลอมเหล็กแห่งแรกเนี่ยเป็นโรงหลอมที่ใหญ่ที่สุดก็ไปไปไม่เจอไปไม่เจอ
แต่ว่าโรงหลอมเหล็กอีกบริษัทหนึ่งสินะ
อยู่ที่หาดนางแก้วเนี่ยนะครับไปตรวจสอบยืนยันว่า
มันใช่แล้ว มันใช่แล้วเจอแล้วนี่แหละ
ไอสารกัมมันตรังสีเนี่ยวัสดุเนี่ยวัตถุเนี่ยซีเซียมหนึ่ง
โรงไฟฟ้าพลังไอน้ำนะครับและอาจจะถูกขายเป็นของเก่า
มันปนกันไปกับเหล็กอะนะที่เขาจะเข้ามามาในโรงหลอมเนี่ย
ซึ่งการตรวจสอบในครั้งนี้เคราะห์ดีถือว่าเจอเร็ว
แล้วก็ดีที่มันเจอด้วยนะครับยังไม่ได้ถูกเอาไปหลอม นะครับ
เดี๋ยววันนี้ทางจังหวัดนะเขาประกาศปิดโรงงาน
กับการพื้นที่ให้พนักงานออกจากโรงงานเพื่อความปลอดภัยก่อน
แล้วก็สิบโมงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีจะแถลงข่าวนะครับ